คุณผู้ชมคะตามเรื่องนี้นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เล่าไปสั้นให้คุณผู้ชมได้ดูอาการผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว

คือญาติญาติบอกว่าสงสัยจะโดนผีเข้า
แล้วก็จะเป็นตอนกลางคืนจะแบบอาการแปลกมาก
ต้องร้องขอหมอปลามือปราบสัมภเวษีให้มาช่วยหน่อย
คือที่ต้องเล่าวันนี้ก็เพราะว่าหมอปลาไปดูให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวหมอปลาว่ายังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
นี่คือป้าตายคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ

คลิปภาพไปแล้วอายุห้าสิบเอ็ด

บอกว่าอยู่ฝั่งลาวมีอาคมแก่กล้าฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายหมดแล้ว
ตาแข็งเขม็งจ้องอยู่ตลอดเวลา
คือก่อนหน้านี้ป้าตายปกติอยู่กับแม่อายุ เจ็ดสิบสอง

ว่ามีกรรมนะเดี๋ยวจะเดินไม่ได้เดี๋ยวจะปวดขาเดี๋ยวจะปวดขาเหมือนตอนสมัยเด็ก

ซึ่งแม่ของป้าตายยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่า

ปล่า แต่ ครับ
อาการจริงจริงมีอาการแปลกจริงก็เลย

จากบ้าน

หัก สื่อมวลชน

ฟังดูค่ะ

ค่ะไอ้สิงไง

โกงมรดกกู
กี่บาท บาท คง
บาท สิบล้าน นั่งลงก่อน
ไป ไม่ต้องถามแล้ว เราเราเราเราเราเรา

โอ้ย ขออีกรอบขออีกรอบ โอ้ย ไม่เหมือนเดิมอะ

โทษทีนะ ไป
ไปแล้วไปเฉย ยังยังยัง หมอ

คะ

มาเข้าอีกแล้ว อย่าเฮแม่ง
อะจุดเลย

เล่าให้หมอปลา เข้าร่างเนี่ยนะ เออ หมอปลาจะ

ไหมล่ะ บอกว่าจะสู้กับหมอ เออ
มาแล้ว อันนี้ใครเอ่ย

เองนะพี่ หูหู เฮ้
หูนางแว่ว หูนาง

ผีเข้า คำตอบ
ของหมอปลาก็คือพิสูจน์แล้ว
ไม่ได้มีสิ่งลี้ลับอะไรสิ่งร่างป้าตายเลย
ไม่มีเลยนะ ไม่มีค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
หมอปลายืนยันว่านี่จิตตก
คือพระมาทักเลยจิตตกครับ
คิดว่าจะเป็นอย่างที่พระพูด
เครียดสะสมสร้างตัวตนในเมฆในอะไรขึ้นมา
เวลาหูแว่วหูอะไรก็คือแบบ
จิตตกไปเองคิดไปเองทั้งนั้นเลยหมอปลาบอกแบบนี้ค่ะ

เพราะปกติถ้าสัมผัสหรือจับใกล้ๆหมอจะรับ

เป็นห่วง ความจริงอะ คนที่เขา ผีคือมนุษย์เราเนี่ย จะพูดในส่วนดีของตัวเอง
ตอนที่ตัวเองเครียดหรือตอนที่ตัวเองคุมตัวเองไม่ได้
ผมเจอหลายเคส เช่นเนี่ยทำไมต้องมาอยู่

แล้วผมก็ถามกลับเอ้าแล้วตอนด่าคุณไม่คิดว่าไง
แต่แต่นึกถึงตอนที่เราทำดีไงพี่พี่พี่ตาย
พี่ตายก็เลยจินตนาการตอนที่เราคุมตัวเองไม่ได้
แต่เหตุการณ์นี้มันผิดพลาดตั้งแต่พระองค์ที่มาทักนั่นแหละ
หมอปลาก็เลยขออนุญาตญาติของป้าตายนะคะ
ว่าพาป้าตายไปรักษาที่บ้านหมอปลาเอาไหม

ไม่เกินสองสัปดาห์ดีขึ้นแน่
นี่นะคะ เนี่ยยอมให้ไปยอมค่อยๆเดินไปเรื่อยๆคือหมอปลาบอกแบบนี้นะคะ ไปไหมแกไปไหม
ถ้าเกิดมีพระมาทักป้าตายจริงฝากเตือนไปเลยค่ะ
ว่าอย่าไปทักอะไรใครแบบนี้
หรือถ้าป้าตายคิดไปเองว่ามีพระมาทักก็อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ถ้ามีคนมาทักอย่างเช่นหมอดงหมอดูหรืออะไรอย่างนี้
อย่าไปทักคนว่าอุ้ยมีกรรมนะเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้

นี่ไกด์ธนกรต้องช่วยพยุงไปเลยนะ
ใช่เดี๋ยวคนเอาไปคิดแล้วมันเครียดนะคะแล้วมันจะเดือดร้อนนะคะ
แม่ของป้าตายบอกว่าดีใจมากที่หมอปลามาช่วย
พอหมอปลาอธิบายให้แม่ฟังแม่ก็เข้าใจและสบายใจ
ยินดีให้ลูกสาวไปรักษาตัวกับหมอปลาที่บ้านนะคะ
แล้วเดี๋ยวญาติพี่น้องเดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยมค่ะ
บางทีอยู่ที่บ้านแล้วแล้วเวลาจิตแกตกแล้วแกเป็น
แล้วคนที่บ้านก็เหมือนกับมาลุมล้อมแกก็อาจจะ
ก็ยิ่งแบบใช่ยิ่งคิดไปไกลเลย